พาไปดูหนุ่มเซนต์นะคะอยากจะบอกว่าดังมากจริง
เวลาเขาเล่นละครอีกเรื่องหนึ่งแล้วพอมาเปลี่ยนคู่จิ้นอีกเรื่องหนึ่ง

คนก็จะบอกว่าอยากให้คู่กับคนเดิมอะไรอย่างนี้
สมัยนี้ชายได้ชายอันนี้เป็นเรื่องปกติมาก

นี่โคโปเรายังชอบเลยนะคะ stage น้องกรี๊ดการ์ดมากค่ะ
เอาไปเจอล่าสุดน้องเซนเขาจะว่ายังไงคะ
ของการเปลี่ยนคู่แล้วก็ดราม่าต่างมากมายที่แฟนคลับว่ามา

จริงมันเป็นผลงานนะเหมือนกับว่าอย่างไม่ว่าจะเป็นทาง
เพิร์ทหรือผมก็ตามที่เหมือนกับเราสร้างผลงาน
เหมือนกับเราเป็นนักแสดงเราก็อยากพอมีผลงานชิ้นที่หนึ่ง
เราอยากมีผลงานชิ้นที่สองชิ้นที่สามชิ้นที่สี่อะไรอย่างนี้ครับผม
ฉะนั้นเหมือนกับว่าเรื่องนี้ก็เป็นโอกาสหนึ่งของผม
จริงผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะเข้าใจนะครับผม
เพราะว่าแฟนคลับทุกคนผมผมรักอยู่แล้วก็มีให้กำลังใจบ้างครับมีให้กำลังใจบ้าง
ไม่แน่ใจว่าเครียดมากไหมแต่ว่าผมเชื่อว่า
จริงก็มีเป็นเรื่องราวดีครับในทุกปัญหา
พอมีดราม่าอะไรอย่างนี้เหมือนทุกคนได้ได้เห็นซีรีส์มากขึ้นอะไรอย่างนี้
ผมก็ดีใจนะที่ทุกคนเหมือนกับว่าเรารู้ว่าเออทุกคนสนใจซีรีส์ ค่ะก็ไม่ว่าจะเรื่องไหนก็ตามแต่ก็มีผลงานดีๆมาฝากแฟนๆก็ติดตามชมแล้วกัน